มาเริ่มต้นกันที่พิธีสวดอภิษฐรรมคืนที่สามของพี่โรเบิร์ตสายควันนะคะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีลิเกมาแสดงพร้อมกับวงปี่พาทย์ไทยมอนมาบรรเลงสร้างบรรยากาศเช่นเคยนะคะ
และคนบันเทิงทั้งแก๊งสามช่าหม่ำเท่งโหน่งพร้อมกับตุ๊กกี้สุดารัตน์อาถั่วแระนุ้ยสุจิราและอีกมากมายก็ได้มาร่วมแสดงความเสียใจและไว้อาลัยนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะพี่บอลพร้อมกับญาติของพี่โรเบิร์ตก็ออกมาเปิดใจเคลียร์เรื่องมรดกของพี่โรเบิร์ตที่เป็นประเด็นตกลงกันไม่ได้
ชนิดที่มีคนบอกว่าพี่โรเบิร์ตจากไปตาไม่หลับจะมีข้อตกลงอย่างไรไปฟังกันค่ะ
เห็นจริงครับที่ช่วยครอบครัวพี่กับพี่ชายพี่
ผมไม่ขออะไรผมที่ผมออกมาวันนี้แค่
ว่าผมต้องการให้พี่โรเบิร์ตวิญญาณพี่ นอนตายตาหลับเถอะครับเพราะวันที่พี่จาก
ไป ตาพี่ไม่หลับพี่เป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ผมทายพี่จบสิ้นแล้วพี่เบิร์ด ขอให้เห็นเห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงนี้ค่ะอย่าง เดียว แล้ว ก็ พี่ก็คิด ว่ามัน มันถึง เวลา ที่จะต้องยุติแล้ว ใช่ครับ ใช่พี่ก็ เห็นกับพี่ ชายพี่กับคุณบอลนะเขา เขาเหนื่อย จริงๆนะเขา ช่วยจริงพ่อพ่อบอกตลอดว่าอย่าทะเลาะกัน ขอให้เข้าใจกันดีๆค่ะเพราะว่ายังไงแล้วมันก็คือครอบครัว
โอ้โหคุยกันชัดเจนตรงนี้เลยหน้าโรงศพเลยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการจบลงด้วยดีนะในเรื่องของมรดกหรือว่าเรื่องดราม่าต่างที่ไม่เข้าใจกันนะคะ
ทุกฝ่ายก็น่าจะเคลียร์ตรงกันสบายใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ว่าพี่โรเบิร์ตไปแล้วเมื่อไหร่นะคอมจะไปบ้างอุ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย
ซึ่งก็ทำเอาลูกสาวไอซ์นพัชรินเดือดแทนเลยนะคะ
เจอตัวสาวไอซ์เจ้าตัวบอกว่าโมโหนะ
แต่เมื่อนักคอมผู้เป็นพ่อปล่อยผ่านก็จะไม่เอาความค่ะ
พ่อเป็นคนใจดีอะเออพ่อใช่เขาก็แบบไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกสงสารอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นไอซ์โดนเองไม่รอด
พิมพ์ได้คุยได้สนุกกันได้
แต่เวลาเล่นอะไรให้มันมีลีมิตนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลองคิดดูว่าใจเขาใจเราโดน จริงนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็นดาราแต่เขาก็เป็นคนมีหัวใจเหมือนกันจะพิมพ์อะไรก็นึกถึงใจเขาด้วยเหมือนกันนะ ใช่